เอาไปดูความเจ้าเล่ของเจ้าตัวนี้เจ้าเล่ขนาดไหน

คือไปเขมือบไก่เข้ามาหมดแล้วแล้วแบบ
จะไปซ่อนตัวไงไปอยู่ในพงพงหญ้าพงแบบเนี่ยข้างทาง

จะหนียังไงสุดท้ายก็ไม่รอดสายตากู้ภัยอยู่ดีครับ
นะฮะกู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงศรีชนครับ

ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านเจ้าของเล้าไก่ไปช่วยหน่อย
งูเหลือมมันไปกินไก่ในร้าวเขานะบ้านของคุณอำนวยพอใจ
อายุสามสิบสี่ปีครับนะก็กู้ภัยก็เลยต้องไปพร้อมกับอุปกรณ์ใน
การจับงูเจ้าของบ้านก็พาไปดูดูสิล้าวไก่ผมเนี่ยนะฮะไก่
ที่เหลืออยู่ยังตื่นตนกตกใจส่วนไอ้งูเนี่ยมันเลื้อยหนีไปแล้วเหลือ
เศษไก่นิดหน่อยกระจายเกลือดเล้าเลยนะฮะกู้ภัยก็พยายามค้นหา
แล้วก็ไม่เจอเดินรอบเอ๊ะไปไหนหาไม่เจอตอนแรกเนี่ยยกเลิก
ภารกิจแล้วนะแต่ระหว่างทางจะเดินกลับเอ๊ะทำไมต้นย่ามัน
ไหวผิดสังเกตเอ๊ะมันดูลาบเหมือนเหมือนมีอะไรแบบถางไปก็เลย
แบบไปแหวกดูสุดท้ายนี่คนร้ายซ่อนตัวอยู่นะครับคุณ
ผู้ชมก็เลยเอา บ่วงจับออกมาได้สำเร็จวัด ความยาวได้ตั้งสามเมตรครึ่ง นะฮะและท้องมันยังป่องอยู่เลยอิ่ม กินไปหลายตัว นะเออสุดท้ายก็เนี่ยเอาออกมาแล้วก็ใส่กระสอบ ค่ะ อืมโอ๊ยค่ะ เออ